ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเมาหนักมาก
ก่อกวนไล่เคาะประตูบ้านของชาวบ้านจนต้องแจ้งผู้นำชุมชนเนี่ยมานำตัวไปไว้ที่ชายหาดนาจอมเทียนนะครับ
คือพอเอาไปไว้ที่ชายหาด เช้าขึ้นมา กลายเป็นว่าเขาตายฮะ ค่ะ อืม
เป็นศพถูกทุบศีรษะ เสียชีวิตอยู่ริมชายหาดริมทะเล
ไปดูตอนที่ผู้ใหญ่บ้านมาคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปก่อนนะครับตอนที่คุมออกจากชุมชน

เอาลุกไปแล้วเดินจากซอยเลย ไปลูกไป เดินออกไปเลยเดินออกไปเลย
เดินออกนู่นเลยออกออกทะเลเลย เดินไปเดินออกทะเลไปเลย
ออกไปเหล้ามันกินคนเนี่ยว่าอย่างนี้
ทำเป็นเดือดร้อนชาวบ้านเขา เออแล้วไม่ต้องเข้ามาอีกแล้วนะ

นี่ลุงเสื้อชมพูคนนี้เนี่ยบ่ายสามเมื่อวานนี้ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็อายุสักสี่สิบห้าสิบปีนะครับเมาแล้วฮะ เดิน เอะอะโวยวายอยู่
ชาวบ้านก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาจัดการหน่อยนี่ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านก็มาพาตัวออกจากซอยมหาเศรษฐี ในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
คือเขาเดินแบบไล่เคาะประตูบ้านชาวบ้านอะเคาะไปเรื่อยอะเนี่ย แล้วไปนอนอยู่ข้างตึก ของชาวบ้าน
พอผู้ใหญ่บ้าน มาถึงก็ต้องเอาตัวออกไปนะฮะจากชุมชน เพราะชาวบ้านเขาหวาดกลัวกันนะครับ
สุดท้ายก็นู่นฮะผู้ใหญ่บ้านก็พาออกจากชุมชน ซอยมหาเศรษฐีนะ
บอกนู่นเลยไปอยู่นู่นเลยชายหาดนู่นเลย

เมื่อวานนี้บ่ายสาม ท่านผู้ชมครับ ผ่านไปหนึ่งคืน
เช้าวันนี้ มีคนไปเจอศพ ผู้ชายเสื้อสีชมพูคนนั้นนะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ชายหาดนาจอมเทียน
ตรงนี้ครับชุดเดียวกับเมื่อวานนี้เลย
นี่ภาพจากโดรนมุมสูงนะฮะ
ที่สำคัญก็คือสภาพศพเนี่ยมีแผลชะกันถูกตีด้วยของแข็ง
แต่แผลมันลึกถึงกระดูกขอบตาก็ช้ำมีคราบเลือด
เต็มใบหน้าเลยนะฮะ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ก็คงเสียชีวิตสักช่วง สี่ห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
จากการตรวจสอบในจุดชายหาดแถวจุดที่เจอศพนะครับไป
ท่อนไม้ไผ่สองท่อนนะครับมีท่อนหนึ่งถูกตีจนแบบแตกแยกออกจากกัน นี่ฮะแล้วมีร่องรอยเหมือนกับคราบเลือดติดอยู่ด้วย
มีร่มชายหาดมีเตาถ่านมีพวกจานข้าวเนี่ยวางกองทิ้งเอาไว้
เชื่อว่าเป็นของกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่ากลุ่มวัยรุ่น
ที่มานั่งดื่มกินที่ชายหาดเมื่อคืนนี้
หรือไม่ผู้ตายอาจจะมีปากเสียง
ว่าไปมีกรณีปัญหากับกลุ่มที่มาดื่มกินมาเที่ยวที่ชายหาดเมื่อคืนนี้ก็ได้

คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเกิดเหตุนะฮะชายหาดตรงข้ามซอยมหาเศรษฐีที่สัตหีบชนบุรี
มีเตาอ้างโล่ข้าวของเครื่องใช้อะไรพวกนี้เหมือน
กับ ของอุปกรณ์ในครัวเนี่ยฮะจานชามช้อนเนี่ย ยังถูกวางทิ้งไว้เหมือนเดิม
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในชุมชนซอยมหาเศรษฐีนะครับ
บ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้ นี่ผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตนะครับ
แดดจ้าเลยนี่เห็นไหมฮะอันนี้เป็นเพื่อนเขานะเป็นเพื่อนของผู้ชายที่เสียชีวิตนะครับ
ที่เขาเดินเข้ามาในซอยแล้วนี่ฮะคนตาย
เขาก็ยืนหลบแดดอยู่ตรงเงาตึกตรงนี้นะฮะ
แล้วก็จะมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะกับเพื่อนผู้ชายที่เขายืนอยู่ อ่าเพื่อนเขาอยู่ตรงนู้นนี่มีผู้หญิงอีกคนนึงเดินมา อยู่กับผู้ตายแถวตรงนี้นะฮะ แต่สามคนนี้ก็ดูเซเซมาแล้วนะนี่เห็นไหมฮะ
ผู้ตายเนี่ยไปกดออดหน้าบ้าน

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาเมาหรือว่าเขาต้องการมาหาใคร
หรือเขาอะไรยังไงนี่เห็นไหมฮะจังหวะที่

คือบ้านหลังนั้นเนี่ยเขามีพวกผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
เขาก็กลัวกันนะฮะไม่กล้าออกมากัน
คนนู้นก็เดินไปอยู่แถวนู้นนู่นส่วน
ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ตรงริมถนนตรงนี้
จากนั้นช่วงบ่ายสองครึ่ง
ก็คือถัดมาอีกหนึ่งชั่วโมง
นี่ฮะอยู่อีกชั่วโมงนะฮะก็ยังอยู่แถวนี้
เพื่อนของผู้ตายผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้เนี่ย
คือหลังจากตะเวนเคาะประตูบ้านคนแถวนี้
ไม่มีใครออกมาเปิดนะฮะเขาไม่กล้ากัน
เพื่อนคนตายชายหญิงสองคนก็เนี่ย เดินประคองกันกอดคอกัน

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปนอนกันอยู่ที่ทางเท้าเนี่ยสามคน
แต่สองคนนี้ออกไปก่อนเหลือผู้ตายคนเดียว
นอนอยู่ที่ริมทางทางเท้าข้างทาง
ซึ่งมุมมันจะมองไม่เห็นจนกระทั่งบ่ายสาม

ผู้ตายเนี่ยยังนอนอยู่ตรงนั้นคนเดียว
แล้วกลัวจะตื่นมาจะเมาอีกมาเกะกะ
นี่ฮะ ผู้ใหญ่บ้านก็มาถึงนะฮะ
แล้วก็เหมือนที่ท่านเห็นจากคลิปของชาวบ้านในตอนแรก
เพราะมุมมันจะบังอยู่นี่เขาก็
มาดึงเสื้อให้ลุกขึ้นมาแล้วก็พาแก
เดินออกจากซอยเพื่อข้ามฝั่งไปนู่นฝั่งชายหาด
นี่เห็นไหมฮะ ซ้ายมือคือกล้องวงจรปิด

แล้วสุดท้ายเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ที่
แกไปอยู่ที่ชายหาดนะฮะ เช้ามาเจอศพฮะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะลักษณะอาจจะ
นอนแล้วเสียชีวิตไปวูบไปหรือหัวใจวายหรืออะไร
มันก็ยังพอเอออาจจะไม่มีใครทำร้ายอะไร
มันก็ยังเป็นอีกมุมหนึ่งใช่ไหม แต่อันนี้มันมี ร่องรอยเนี่ยแต่แหม สภาพที่เจอ
การถูกตี ไหนจะมีไม้อีกอะ
ลักษณะถูกทุบเข้าเนี่ยฮะที่ศีรษะเนี่ยครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้เดินเตร็ดเตร่อยู่ในชุมชนมาสองเดือนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
บางทีไปเจอคนไหนเขาสงสารเขาให้เงินบ้างก็มี

คือถึงขั้นแบบเดินไปเคาะประตูบ้านกดออดไปเรียกชาวบ้าน

เขาเลยต้องแจ้งผู้นำชุมชนให้มาจัดการ มันก็เดินป้วนเปี้ยนของมันอยู่ตรงเนี้ยแต่มันก็ไม่เคยที่ว่าจะมานอนสงบนิ่งอยู่ตรงนี้เพิ่งมีเมื่อวานเนี้ย ที่มานอนอยู่ตรงเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีสามคนอืมออกไปแล้วสองคนเขาให้มันเดินออกไปเองเขาไม่ได้ว่ามาจับจูงมันออกไปเขาให้มันเดินมันก็เดินโซซัสโซเซของมันออกไปแล้วก็ไม่รู้แล้วว่า
คนที่มาเจอศพคนแรกครับ
เป็นรอปภในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าเจ็ดโมงเช้าวันนี้
เห็นคนนอนตะแคงอยู่ที่ชายหาดก็คิดว่าสงสัยคนเร่ร่อนแหละ
อาจจะเมาแล้วนอนหลับอยู่แถวนี้คนเร่ร่อนเยอะนะไม่ได้เอกใจอะไร
แปดโมงกว่า ก็เห็นอยู่ที่เดิม
จนมีคนแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบถึงรู้ว่าเอ้าคนตาย
รอปภที่ทำงานอยู่แถวนี้นะครับบอกว่าไม่คุ้นหน้าผู้ตายเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนด้วยอ่าแล้วก็แถวนี้เนี่ย
คนเร่ร่อนเนี่ยเยอะเท่าที่รู้จะมีสามีภรรยาคู่นึง
มานอนอยู่แถวนี้ อาจจะเป็นคนในกล้องวงจรปิดก็ได้
ที่อยู่กับผู้ตายเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้นะฮะ หลังจากเจอศพนะฮะ
คือสามีภรรยาคู่นี้ก็หายไป
ตั้งแต่เห็นในกล้องวงจรปิดนะฮะจนตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน

เป็นคนเสียชีวิต ก็คิดว่าคนนอนเหมือนทุกวันทุกวันที่ผ่านมา
ผมเห็นมีอยู่สองคนครับ ที่นอนประจำ
ที่อยู่นานนานเป็นสี่ห้าเดือนแล้วครับ มีจุดของเขาอยู่ครับ
สองคนผัวเมียครับ แล้วเมื่อเช้านี้เจอไหมพี่
เมื่อเช้านี้ผมมาไม่เจอแล้วครับเจ็ดโมงครับ ผมเจอแต่คนที่นอนอยู่นั่น
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าจะเสียชีวิตเองหรือว่าถูกทำร้ายหรือเป็นการฆาตกรรมอะไรนะครับ
ตอนนี้กำลังรอผลชนะสูตรศพผู้ตายอย่างละเอียดนะฮะ
ร่องรอยต่างเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ชุดสืบสวนจะไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด เอาตั้งแต่ผู้ตายเนี่ย
ข้ามไปอยู่ที่ชายหาดเลยอ่าว่ามันจะมีอะไรที่แบบ
ดูแล้วลักษณะต้องสงสัยหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วจะสอบพยานแวดล้อม
รวมถึงจะหาเพื่อนผู้ตายสองคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดตรงนี้
ที่เป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันมาสอบปากคำต่อไป